ตอนนี้ถือว่าไม้ต่อในการทำประชามติก็ส่งต่อมาจนถึงมือของกกตแล้วนะคะ
สำหรับการที่จะต้องรับผิดชอบค่ะหลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับของกรทเสร็จสิ้นแล้ว
ซึ่งตอนนี้ภารกิจสำคัญของกกตนะคะก็คือการรณรงค์ให้ประชาชนมาออกเสียงประชามติ
ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองของประเทศแล้วค่ะ ก็คาดหวังกันนะคะว่าจะมีประชาชน
ร้อยละแปดสิบของประชาชนทั้งหมดมาลงเสียงประชามติ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ทันทีที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธาน
ปรากฏต่อสายตาของสาธารณชน ไม้ต่อได้ถูกส่งมาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการออกเสียงประชามติ โดยการทำประชามติครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองของประเทศไทย
และเป็นครั้งที่สองด้วยเช่นกันที่ทำประชามติภายใต้รัฐบาลทหาร ครั้งแรกคือประชามติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ในครั้งนั้นมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงกว่า สี่สิบห้า ล้านคน แต่มีผู้ใช้สิทธิ์ ยี่สิบห้า ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด
ในจำนวนนี้มีคะแนนเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ สิบสี่ ล้านเสียง ไม่เห็นชอบ สิบ ล้านเสียง ขณะที่บัตรเสียมี ห้าแสน ใบ
ขณะที่การทำประชามติครั้งนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประมาณการที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
เพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้ว หก ล้านคน แต่จำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจะชัดเจนก็ต่อเมื่อสรุปสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ
จากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญถึงมือกกต.เพราะนั่นหมายความว่ากกต.จะต้องเคาะวันออกเสียงประชามติ
โดยไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน และไม่เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กรอบเวลาดังกล่าวเป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
เนื่องจากบทบัญญัติใหม่ได้กำหนดให้ผู้มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันออกเสียงประชามติเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
จากเดิมจะต้องเป็นผู้มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง ซึ่งกกต.คาดว่าจะมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเพิ่มขึ้น แปดแสน คน
โดยกกต.ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีผู้มาออกเสียงถึงร้อยละแปดสิบหรือไม่น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งถือเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นได้จริง
เนื่องจากสถิติการใช้สิทธิ์ของประชาชนที่มากที่สุด คือการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มีผู้ออกเสียงเกือบร้อยละ เจ็ดสิบ
ในขณะที่การออกเสียงประชามติเป็นเพียงการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมตามสิทธิ์ โดยไม่ได้กำหนดบทลงโทษเหมือนการเลือกตั้งที่เป็นหน้าที่
ซึ่งหากไม่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็จะต้องเสียสิทธิ์ทางการเมืองบางอย่าง ด้วยเหตุนี้ทำให้กกต.ต้องงัดกลยุทธ์ทุกประเภทเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ตามเป้าที่ได้วางเอาไว้
ภายใต้ยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่ง พร้อมนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยในการรณรงค์ และการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่น
แอปพลิเคชันดาวเหนือให้รายละเอียดหน่วยลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง แอปพลิเคชันตาสับปะรดใช้แจ้งเบาะแสทุจริต
และแอปพลิเคชันฉลาดรู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ แต่ต้องไม่ปฏิเสธด้วยว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะกระตุ้นให้ประชาชนมาออกเสียงประชามติให้มากที่สุด
คือการเปิดกว้างให้ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ รณรงค์ให้เห็นถึงจุดดีจุดด้อยได้อย่างเต็มที่
และมีบรรยากาศของการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน